มาติดตามเรื่องราวของคู่รักเล่นใหญ่ใส่เต็ม
อย่างเพชรจ้าแล้วก็นิวเคลียร์กันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้ง้อก็ว่ายิ่งใหญ่แล้วนะคะ

อัพเลเวลความหวานแบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน

ครบรอบหกปีที่คบหาดูใจกัน
ต้องบอกเลยว่างานนี้เพชรจ้าไม่ได้เล่นใหญ่มาก
แต่เรียกว่าประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอน

โอ้โอ้บอกรักก็แล้ว
ทุ่มหลายสิบล้านสร้างเรือนหอก็แล้ว
ไม่รู้นักแสดงสาวนิวเคลียร์หันศา

เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบหกปีที่คบหาดูใจ

ดีเจหนุ่มฝีปากกล้าเพชรจ้าวิเชียน
ก็เลยขอสลักรอยรักบนเรือนร่าง

เสานิวเคลียร์ใต้รูปหมาป่า
หยอดคำหวานใส่แฟนสาวแบบรัว
ของขวัญครบรอบ หก ปีของเรา
และบอกเหมือนมีแฟนมาด้วยตลอดเวลา
ฝากสาวนิวเคลียร์หันศาล่ะคะว่ายังไง
ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ปลื้มปริ่มไปสิเจ้าคะ
โพสต์รูปรอยสักพร้อมชื่นชมในความน่ารักของฝ่ายชาย
ก็ยังไม่วายวิทย์มีดราม่าเบา
เมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ทักว่า
จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคุณนิวเคลียร์
ร้อนถึงสาวนิวเคลียร์ต้องออกมาตอบคอมเมนต์กลับ

ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรอยสักหรอกค่ะ
เขาเรียกว่าเสือถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วต่างหาก

นี่คุณคนนี้ก็อัพเลเวลความหวานขึ้น